ไม่มีเงินภรรยาเองก็ทำอาชีพขายหมูปิ้งแต่ว่าด้วยความที่
เอาทุนมาใช้จนหมดแล้วนะครับหมดหนทางทำมาหากิน
ก็พาคนในครอบครัวไปขโมยของในห้างแถวศรีนครินนะฮะ
ขโมยมีนมผงผงปรุงรสรองเท้าอะไรมาให้ลูก
แล้วก็คนในครอบครัวได้ใช้กันแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไปไม่รอด
ถูกเขาจับได้ ตอนจับสามีหนีไป
ตัวเองโดนจับพร้อมกับลูกสาวคนนี้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
โอ้โหหลายคนก็เวทนาเพราะลูกสาวก็บอกตำรวจว่า
อย่าจับแม่หนูจับไปแล้วหนูจะอยู่กับใครเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะครับพนักงานศูนย์การค้าชื่อดังแถวศรีนครินครับ
เขาพาตัวหญิงสาวคนนี้เป็นชาวศรีสะเกดอายุสามสิบห้าปีพร้อมของกลาง
รองเท้านักเรียนหนึ่งคู่มีเครื่องดื่มนะครับ
เป็นแบรนด์วีต้าสองแพ็คผงปรุงรสยี่สิบสามซองนะฮะ
เอาตัวไปที่สพสำรงเหนือครับไปแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจโทอนุพันธ์
ชำนาญกรรองสารวัตรสอบสวนสพสำรงเหนือ
หลังจากผู้หญิงคนนี้ไปขโมยของในห้าง จากการสอบสวนทราบว่าสักประมาณสองทุ่มครึ่งครับ
สองทุ่มครึ่งพนักงานฝ่ายรักษาความปลอดภัยคือฝ่ายป้องกันการศูนย์หายของห้าง
กำลังเดินตรวจอยู่ในห้างไปพบผู้หญิงคนนี้
มากับสามีกับลูกผู้หญิงสักห้าขวบมีพฤติกรรมน่าสงสัยก็เลยขอไปตรวจค้น
โอ้โหในกระเป๋าสะพายข้างฮะไปเจอของกลางเขาขโมยซุกซ่อนอยู่
ส่วนสามีตอนที่โดนจับเนี่ยหลบหนีไปแล้วครับนะฮะ
ไม่ยอมอยู่กับลูกกับเมียเลยครับผู้ต้องหาก็คือ
ตัวเมียเองก็สารภาพว่าก่อเหตุลักษัพในห้างจริง
สาเหตุเพราะว่าตัวเองมีลูกสี่คน ไม่มีวุฒิการศึกษาก็เลยไม่สามารถไปทำงานตามบริษัทได้
อาศัยขายหมูปิ้งเลี้ยงครอบครัวส่วนสามีเคยเป็นรปภของสนามบินสุวรรณภูมิแต่เพิ่งตกงานครับ
เงินไม่พอใช้ติดลบกันทั้งบ้านลูกคนเล็กก็ร้องจะกินนมตลอดไม่มีเงินด้วยความจนครับ
ปรึกษาสามีทำยังไงดีตกลงกันชวนกันไปขโมยของ
ห้างเอานมมาเลี้ยงลูกระหว่างที่รอสามีหางานใหม่
นะฮะเอาไปฟังเสียงคุณแม่คนนี้หน่อยนะฮะ

จะเอามาให้ลูกสาวค่ะ ลูกไม่มีเหรอ ไม่มีค่ะมันขาดจ้ะ
รองเท้าลูกขาด ปอะไรแล้วเนี่ยคนเนี้ย อ๋อเขา จ้ะ ปหนึ่งจ้ะ
โมยคนนี้เหรอจ้ะของลูกสาวขาดแล้วทำไมเราต้องมาก่อเหตุ
แบบนี้ด้วยมาลักนมด้วย แฟนตกงานค่ะไม่มีนมให้ลูกกิน
แฟนตกงานไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกกี่คน สี่คนจ้ะ คนโตอายุเท่าไหร่
สิบสองค่ะ คนรอง เก้าขวบจ้ะ อีกคนหนึ่ง เจ็ดขวบค่ะ
อีกคนนึงเออขวบครึ่งแล้วจ้ะอ๋อมาขโมยนมให้ลูกขวบครึ่งเนี่ย
ค่ะ อืมลูกสี่คน กำลังกินกำลังนอนทั้งสี่คนเลยฮะ ค่ะ
ก็น่าสงสารแล้วก็น่าเห็นใจแต่การขโมยของมันก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายไง
ถูกต้องมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะฮะ มันไม่ใช่ทางออก
คุณแม่คนนี้ยังบอกด้วยว่าคือไอ้ผงหมากปรุงรสที่ขโมยมาเนี่ย
ก็จะเอาไปหมักหมูปิ้งหมูปิ้งไก่ขายแหละ
เพราะเงินที่เคยมีที่เก็บเอาไว้เป็นทุนเป็นรอนเนี่ย
มันเอามาซื้อนมให้ลูกกินหมดแล้วอะแล้วลูกต้องไปโรงเรียน
เอาเงินให้ลูกไปเรียนจนหมดจนหมดหนทางที่จะหาเงินมาซื้อนมให้ลูกแล้วอะ
มันจนจริงก็ตัดสินใจไปขโมยแล้วกันนะฮะ
ขณะที่น้องลูกเขาเนี่ยผู้หญิงคนนี้ที่ไปด้วยกัน
ห้าขวบเนี่ยหลังรู้ว่าแม่จะโดนจับร้องไห้เลยนะ
ไร้เดียงสาครับเอ่ยปากขอตำรวจบอกว่าอย่าจับแม่หนู
จับแม่หนูไปแล้วหนูจะอยู่กับใครตำรวจก็โอ้โหสะเทือนใจ
เด็กพูดขนาดนี้นะฮะทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทมงคลพฤกษชาติครับ
รองผู้กำกับสอบสวนสพสำรงเหนือก็บอกว่าหลังจากสอบปากคำเสร็จปุ๊บ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานไปยังญาติครับมารับเด็กคนนี้ไปดูแล
กลับบ้านไปก่อนส่วนแม่ก็ต้องนำตัวเข้าไปห้องขังพร้อมกับแจ้งข้อหา
ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนล่าสุดก็เอาไปฝากขังที่ศาลแล้วนะครับ
จากการตรวจสอบทราบว่าแม่คนนี้เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วสามครั้ง
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ปัญหาก็คือไม่ใช่ครั้งแรกไง
ใช่ครับขโมยของแบบนี้มาแล้วอะแต่ว่าตัวสามีนั้นหนีไปแล้ว
นะฮะก็ต้องติดตามสามีมาด้วยนะครับค่ะ